มาดูเรื่องราวของวีรบุรุษดับเพลิงจ่าสิบเอกชวลิตพงพุทธหรืออ๋อค่ะ
เรื่องนี้แชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมากเลยนะคะ
คือเมื่อวันที่ยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมามีเหตุการณ์ไฟไหม้
ที่บ้านหลังหนึ่งแถวพุทธมนตรสายสอง
ในอ๋ออาสากู้ภัยคนนี้ค่ะเขากลับบ้านแล้วด้วยนะ
เขาก็ได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้ออกมาช่วยดับไฟ
ปรากฏว่าระหว่างที่ช่วยดับไฟอยู่เนี่ยค่ะ
น่าจะไปเกี่ยวกับสายไฟ โดนไฟช็อตแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
คือเพื่อนที่ไปร่วมดับไฟเขาได้ยินประโยคสุดท้ายคือ
ช่วยด้วยแล้วก็พยายามช่วยพยายามปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้เสียชีวิตนะคะ
ขณะที่ไปช่วยดับเพลิงอะค่ะเดี๋ยวไปดูจังหวะวินาทีชีวิตที่
เพื่อนกู้ภัยนะเขาก็พยายามจะช่วยปั๊มหัวใจนะคะ
นี่คือวินาทีชีวิตนะคะที่กู้ภัยกำลังช่วยปั๊มหัวใจ
จ่าสิบเอกชวลิตพงพุทธหรืออ๋อนะคะเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
หมดสติอยู่เนี่ยค่ะเพราะว่าถูกไฟช็อต
หลังจากไปช่วยดับเพลิงที่บ้านหลังนึงนะคะ
เป็นบ้านไม้สองชั้นในซอยสิบสองพุทธมณฑลสายสอง
เขตบางแคร์คืนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
บ้านหลังเนี้ยค่ะครับก็ประถมพยาบาล
พยายามช่วยชีวิตแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดที่วัดราชบำรุงทางครอบครัวและเพื่อนอาสาสมัคร
นำร่างของวีรบุรุษกู้ภัยคนนี้นะคะ
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลแน่นอนบรรยากาศของงานศพ
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจมีเพื่อนอาสาสมัคร
เคารพศพเป็นจำนวนมากค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับ
นายพรเทพอิ่มสุวรรณอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
จุดสอนอหลักสองซึ่งนายพรเทพเป็นคนที่ไปช่วยเหลือ
จ่าสิบเอกชาวลิตในจุดเกิดเหตุนะคะ เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ ครับ
สองทุ่มคืนวันที่ยี่สิบสามตุลาคมค่ะอ๋อเขากลับถึงบ้านแล้วนะคะ
แต่มารู้ว่ามีไฟไหม้คือได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้
แถวแถวพุทธมนตรสายสองบางแค เขาก็ไปช่วยค่ะ
ทางเข้าบ้านหลังนี้เป็นทางลูกรังต้องเดินข้ามคลองด้วยสะพานเล็กเล็กอ๋อ
เขาก็ไม่รีรอนะไปช่วยดับไฟกับเพื่อนสิบกว่าคนได้
กับอาสาเป็นสิบคนเลยค่ะชุลมุนช่วยกันดับไฟอยู่
เพื่อนคนหนึ่งได้ยินเสียงอ๋อพูดว่าช่วยด้วย แล้วล้มลงไปเลย อืม
คาดว่าคงไปเกี่ยวกับสายไฟ และไฟช็อต
เพื่อนกู้ภัยก็ช่วยกันปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจอย่างที่เห็นภาพอะค่ะ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายอ๋อก็เสียชีวิต
นะคะ คือนายพรเทพบอกว่าจริงแล้วตัวเองรู้จักกับอ๋อมานานนะคะ
นี่เป็นรุ่นพี่ก็เรียกว่าพี่อ๋อ มีปัญหาอะไรปรึกษาพี่อ๋อตลอด
พี่อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจของสำนักงานเขตธนบุรีค่ะ
พอเลิกงานก็จะมาเข้าเวรอาสาสมัครอยู่เป็นประจำ
ครั้งสุดท้ายที่เจอกันพี่อ๋อบอกว่ามีอะไรเรียกพี่นะ
พี่พร้อมจะออกมาช่วยเสมอและครั้งนี้ก็ออกมาช่วยจริง

แล้วมาเกิดเหตุถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตนะคะ

จะเจอแกเพราะว่าอย่างเป็นเวรศุกร์เสาร์เวรใหญ่อย่างเงี้ยครับ

เวลามีเคสก็จะเป็นแกที่คอยเข้ามาช่วยเหลือตลอด
ใจหายอยู่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
เรา ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเป็นพี่ชายของเราที่เรารู้จัก
เป็นคนที่เราเคยคุย เคยสนิทมาก่อน
ก็คือก่อนครั้งสุดท้ายที่เจอกับแกคือไปเคส
แล้วทีนี้แกยังบอกเลยว่า
มีอะไรเรียกพี่นะมีอะไรบอกพี่นะ
พี่ยังไม่เข้าบ้าน พี่จะออกมาช่วย
ตอนนี้ในโลกโซเชียลก็มีการแชร์ข้อความไว้อาลัย
ให้กับวีรบุรุษดับเพลิงคนนี้นะคะ
นายกฤชนนท์อายปัญญาอดีต

ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ก็บอกว่าอ๋อเป็นอาสาสมัครกู้ภัยหลายที่เป็นสิบปี
ช่วยดูแลบางแคน้องแขมทวีวัฒนาฝั่งทน
ช่วยคนเจ็บมาเป็นร้อยชีวิต
ช่วยระงับเหตุมาเป็นพันครั้ง
ทำด้วยจิตสาธารณะโดยไม่คิดถึงสิ่งตอบแทน
จนมาเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
เฟซบุ๊คราชศรีจิตอาสาก็โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยเหมือนกันนะคะ
มีข้อความบอกว่าแสดงความเสียใจไปยังญาติ

และพี่น้องชาวดับเพลิงกู้ภัย

เสียสละในครั้งนี้จะเป็นที่จดจำไปอีกแสนนาน
และทิ้งท้ายเอาไว้ว่าวีรบุรุษดับเพลิง